ถึงเวลาพาคุณผู้ชมไปส่องหาเลขเด็ดกันหน่อย

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
แต่ว่าแน่นอนเราอยู่อย่างมีความหวังคุณผู้ชม
พรุ่งนี้อาจจะดีกว่านี้ก็ได้

เอาพาไปดูที่แรกที่ชัยนาธกันก่อน

วัดโพธารามอำเภอสังคบุรี

นี่คึกคักเหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ย

ก็มีชาวบ้านแห่ไปไหว้ขอโชคลาภแล้วครับ

ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่ศรีสบายทองกลิ่น

มากคุณผู้ชมบรรดานักเสียงโชคก็ต่างลุ้นเขาลุ้นในอ่างน้ำมนต์ขันน้ำ
ส่องกันนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านหลายรายนำดนตรีนำนางรำไปถวายแก้บน

ขณะเดียวกันก็มีหญิงสาวและหญิงวัยกลางคน
ที่มีอาการคล้ายร่างทรงประทับเนี่ยลูก
หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบพร้อมกันสิบมวลนะฮะนะฮะจากนั้นเมื่อชาวบ้านถามเลขเด็ด
ร่างทรงเขาทำมือเป็นรูปเลขอะไรคุณผู้ชมดู
ชาวบ้านถามเลขอะไร ไม่รู้ก็เขาเซ็นเซอร์
เขาแบร์มือเป็นห้ากับสู้คือเลข
สอง ร่างทรงก็เขาให้บอกนี่ เขาทำมือเป็นแบร์มืออย่างเงี้ยมันก็ห้ามไหมล่ะ
แล้วทำแบบสู้อย่างนี้ก็คือสอง มันอาจจะเป็นสามกับสองก็ได้แบมือแบบนี้พี่ก๊อฟ
แต่จะคิดแล้วกันเขาก็ให้มาสองเลขห้ากับสองก็ทำให้ชาวบ้านต้องไปซื้อกัน
เพื่อเสี่ยงโชคกันยกใหญ่ย้ำนะแล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมนะฮะ
พี่ก๊อฟนำเสนอวัดโพธารามใช่ไหมเดี๋ยวมิ้นจะพาไปเกาะคำชโนธ
วังนาคินแห่งบ้านโนนเมืองในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะเขาแห่ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา
เพื่อความเป็นสิริมงคลและแน่นอนขาดไม่ได้ไหนแวะไปหาความสิริมงคลแล้วก็แวะไปหาโชคด้วยเลยละกัน
เป็นต้นมะเดือยักษ์และขันน้ำมนต์ที่วางอยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ
โอ้ โห ในขันในขัน ในขัน เลขอะไรคะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมทำไมมันชัดจังอะ
นี่เขาหยดเป็นตัวเลขเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
เออนั่นสิฮะ อ๋อเขาบอกให้บอกด้วยเอาบอกก็ได้อะ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ชาวบ้านเห็นน้ำตาเทียนเป็นเลขแปด

หนึ่ง หลายคนก็เอาไปสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันตามความเชื่อตามศาสตร์ในการ

เรียงเออลักษณะเหมือนเลขไทยอะนะคะ
ส่วนจุดบวงสวงด้านนอกก็มีการทำพิธีบวงสวงตามปกติ
ซึ่งตัวเลขในขันน้ำมนต์ระหว่างทำพิธีนั้น
ชาวบ้านเขาบอกชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขเก้าสองสองแล้วก็เจ็ดเก้ายังไม่จบ
ขณะเดียวกันมีผู้ค้านำลอตเตอรี่มาขายเกือบ สามร้อย แผง
ซึ่งเลขที่ขายดีที่สุดก็คือเลขสองห้าก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขดังมาจากที่ไหน
แต่เท่าที่อ่านมาตอนนี้ศูนย์ถึงเก้ามาเกือบครบแล้วจ้า

แล้วแต่คุณผู้ชมยังไม่หมดวันนี้เราบอกคุณผู้ชมแล้ว
เรามีคุณผู้ชมมีมาให้ดูกันหลายจังหวัด
เพราะเราย้ำว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้เสมอ
ไปดูทางภาคเหนือมีกลุ่มชาวบ้านตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เขาทยอยไปขอโชคลาภจากเรือโบราณอายุเกือบหนึ่งร้อยปีลำนี้
เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์เรือโบราณบ้านทุ่งกิว
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรือลำนี้ทำมาจากไม้ตะเคียน
มีขนาดใหญ่มากยาวถึงสิบห้าเมตรนั่งได้ สามสิบถึงสี่สิบ คน
โอ้โหแสดงว่าเป็นเป็นเรือแข่งสมัยก่อนนะ นะฮะ นั่นน่ะสิ
ซึ่งอดีตเนี่ยเขาบอกว่าเคยเอาไว้รับส่งผู้โดยสาร

เอาแป้งทาไงคุณเอาไปทาไปดูซิไปขูดดูซิ
ชาวบ้านก็ไปดูเขาบอกว่างวดที่มันผ่านมา
มีคนทำแบบนี้แล้วได้ถูกแล้วถูกแล้วถูก
แต่ครั้งนี้เราไม่บอกให้คุณผู้ชมดูเอาว่าเขาขูดเลขอะไร
เขาดูกันตรงไหนอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดู

ก็แล้วแต่นะฮะตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
ไปต่อกันที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ชาวบ้านก็พากันเลือกซื้อลอตเตอรี่อย่างคึกคัก
หรือว่าป้าเล็กค่ะ ปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่อยู่ในตลาดสวรรคโล

แปะเอาไว้เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรก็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
หายไปจริงๆส่วนแม่ค้าขายของไหว้ที่ยังขายก็ยังคงขายตามปกติและเชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่นะไปฟังเสียงแม่
ค้าหน่อย คนยังศรัทธาอยู่อะค่ะ เขายังศรัทธาว่ายังอยู่

ปกติค่ะก็ยังยังศรัทธาอยู่ เชื่อว่ายังอยู่ คนก็ยังแวะใช่แวะมาเรื่อยค่ะ ไม่ไม่ค่อยขาดสาย

ออกขึ้นมาเนี่ยจะมีคนไปตั้งสารให้ใหม่
อาจจะไปตั้งในจุดอื่นหรือเปล่า
ทีนี้พอแม่ค้าบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ไปบอกว่าจะมีการบรื้อ

ถามทหารที่กองบินทหารเรือที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่ตั้งศาล

บรื้อถอนที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับทหารเรือนะ
เนื่องจากว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่นอกกำแพงของกองบิน
ไม่ได้เป็นพื้นที่ของทหารเรือคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ของแขวงการทาง
นักข่าวเราคุณระวิการก็ไปถามแขวงการทาง

ไปถามแขวงการทางชนบุรีที่ที่สองซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่
เขาก็บอกว่าแขวงการทางไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
โลกโซเชียลเขาแชร์ภาพว่ามีเจ้าหน้าที่ไปรื้อสารในช่วงตีสามเนี่ย
แขวงการทางชนบุรีชี้แจงว่า

แล้วรูปที่ถ่ายมาตอนตีสามคนไปรื้อคือใคร

หนึ่งแปด คุณให้ดิฉันย้ำถึงเมื่อไหร่กัน
อะใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะเราไม่ได้

แต่ว่าก็เป็นความหวังเล็กน้อย

แต่ก็คือดูเงินในกระเป๋าก่อนละกัน
ลงทุนได้แต่ดูเงินด้วยว่าเราลงทุนมีกำลังลงมากน้อยแค่ไหน

เพราะว่าหลายคนนะก็เคยมีประสบการณ์
ก็เคยเห็นกันแล้วนะคะสำหรับการการเสี่ยงโชคแบบนี้

สุดท้ายสองมือกับหนึ่งสมองเนี่ยสำคัญที่สุดเลย